สาวในวงการบันเทิงเราชอบเล่นกันมากเลย
โดยเฉพาะตัวแม่เขาบอกว่าเปลี่ยนทั้งตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะ
แอปอะไรเปลี่ยนจากชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายได้ด้วยนะ

เอาไปดูกันนิดนึงค่ะมากันที่ตัวแม่คุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยนะคะเราไปเจอคุณชมพู่อรยามา
มาแซวในความสวยปังของแม่ไม่ได้จริงนะคะ
มาแบบนี้แม่ชมมาแบบสายหวานเรียบร้อยมากเลยคุณผู้ชม

เป็นสาวแบบสาวจีนแบบเหม่อมองแบบเหม่ออุ้ยสวยอุ้ยอย่างนี้เออนะคะ
ส่วนแม่แอฟของเราค่ะฟาดเปรี้ยวเซ็กซี่มาเลยจ้ะ
และยิ่งเพลงประกอบคลิปนะโอ้โหบอกเลย
ไม่เบาเลยแม่ความสวยไม่เบาเลยสีชมพูหวานแล้วก็แม่ชมนะจ๊ะ
ส่วนชุดสีดำค่ะก็เป็นแม่แอฟนะคะนี่นะจ๊ะ
จัดต่อกันเลยสองสาวแซ่บจากหญิงรัฐาแล้วก็เกรทการกล้าวนะจ๊ะ
เรียกว่าเห็นแล้วร้องว้าวไปเลยค่ะ
เธออันนี้เขาไม่ใช่เขาถ่ายจริงใช่ไหม
ไม่ใช่นะ ถูกต้อง เขาใช้แอปคือเอาหน้าตัวเองเข้าไปใส่

วิวัฒนาการ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วจ้ะจะมาวิดีโอคอลเอาโทรศัพท์ต่อมาได้ยังไง
อะไรนะ เออน่ารักดีก็ อันนี้ใครนี่
หญิงเหมือนกันเหรอ อ๋อ ใช่แต่แปลงเป็นผู้ชายไง
คือเอาเครื่องหน้าเราเข้าไป ใช่ ก็ถึงบอกไงแอปนี้มันแบบเลิศ
เปลี่ยนจากชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายได้ต่อกันที่เกรทดีกว่าเกรทเกรทเกร
เกรทนี่นะคะก็จะหน้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเออผู้ชายดูบ้างไหมล่ะ

แต่ถ้าเออ
เนียนอย่างนี้ได้ก็คุณหมอคะอยู่ไหนคะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ
คุณเกรทฝั่งขวามือเป็นคุณหญิง
มีอีกนะพี่แจ๊คนะมีอีกคนนึงนี่

คนนี้ก็คือให้ดูนะคะว่าเป็นใคร

เดี๋ยวคนใครอะหน้าไม่คุ้นเลยอะ

มดดำเหรอใช่เหรอเธอ

อย่างนี้ นี่แหละแอปมันเลิศตรงนี้แหละเป็นจากชายกลายเป็นหญิงหญิงกลายเป็นชายก็ได้ เออ

มีอีกคนนึงนี่ใช่ไหมมีคุณเต้ยด้วยนะ
เต้ยพงศกรก็มานะคุณเต้ยพงศกร
เดี๋ยวก่อนนะเต้ยก็หล่ออยู่แล้วนะเอาจริง
แต่ตาเหมือนเต้ยแล้วเนี่ยเออใช่
ใช่ได้อยู่นะจ๊ะเออ เดี๋ยว อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกก็แมนแล้วทำไมเปลี่ยนไปจ๊ะหนุ่มเต้ย

คือต่อไปนี้เวลาเราคุยโทรศัพท์กับใครเนี่ย
เราไม่รู้แล้วว่าโปรไฟล์ใครเป็นยังไงนะเนี่ย

เดี๋ยวลองดูนิดนึงละกันค่ะไหนลองดูหน่อยซิแจ๊กกะลีน
ยังไงให้ใช้แอปนี้ โอ๊ยอ๋อ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะแม่แม่ดูอยู่จำได้ไหมนี่ลูกนะเนี่ยเออเหมือนป่ะพี่แจ๊กกะลีนเหมือนป่ะเอ อฟาด อุ๊ยโอ๊ย

สิ้นเดือนนี้ดีกว่าสิ้นเดือนนี้โทรนัดหมอดีกว่า

คอเคล็ดอะ

แล้วก็เป็นกระแสสังคมที่เราหยิบเอามาให้ดูเนาะ
ก็ใครอยากจะลองเล่นก็ลองไปเล่นดูนะ